ว่ายังอยู่ในความเศร้าศกเสียใจนะคะกับวงการบันเทิงค่ะ
กับการจากไปของนักแสดงอาวุโสนะคะคุณอามานพอัศวเทพ
เมื่อคืนนี้นะคะมีงานสวดอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สองนะคะที่วัดเจ้าอามย่านตลิ่งชันค่ะ
ก็โดยมีครอบครัวของอาหลังภัยรัฐเนี่ยค่ะเจ้าของค่ายสามเสียนและดีด้า
ซึ่งเคยร่วมงานกับอามานพมาหลายสิบปีเป็นเจ้าภาพใหญ่นะคะ
แล้วก็มีคุณเอ๋ค่ะลูกสาวอามานพเนี่ยก็ทำหน้าที่ต้อนรับแขกเช่นเคยนะคะ
ภายในงานค่ะตามภาพที่เห็นหน้าจอนะคะก็มีศิลปินดารามาร่วมพิธีแน่นวัดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่กวางกมลชนกเนี่ยค่ะชุดดำนั่งข้างพี่น็อต
ใส่เสื้อสีขาวนะคะรวมไปถึงกรุงศรีวิรัยนะคะ
แล้วก็ทีมนักแสดงละครพื้นบ้านที่เคยร่วมงานกับคุณอามานพค่ะ
โดยพ่อรองนะคะแล้วก็อาหน่อยป้าหน่อยของเราเนี่ยค่ะ
ป้าหน่อยปอบหยิบท่านนี้แหละค่ะก็ได้ออกมาเปิดใจนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วก็เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอามานพ
อยู่กันมานานเล่นละครด้วยกันมาตลอดหลายสิบปีค่ะ
ก็มาร่วมอะไรด้วยนะคะพร้อมกับเล่าให้ฟังถึงความน่ารักของคุณอามานพนะคะ

อย่างครั้งนึงเนี่ยคุณอามานพก็เคยกดเงินหมื่นให้พ่อรองเลย
คือมาถ่ายละครที่วิกหมอชิดนี่แหละไม่มีเงินตอนนั้นนะคะยุคนั้นเลย
แล้วก็ส่วนอาหน่อยก็บอกว่าตกใจมากเหมือนกันป้าหน่อยของเราเนี่ยค่ะ
แล้วก็ขอส่งดวงวิญญาณของคุณอามานพไปสู่พบภูมิที่ดีนะคะ
ไปฟังเสียงทั้งสองท่านกันหน่อยค่ะ

พรุ่งนี้ผมจะใช้เงินหมื่นเอาที่ไหนดีวะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปกดไปเบิกที่ตู้มาให้

ไม่ใช่แต่เราคนเดียวแม้แต่คนอื่นแกก็ให้
จริงครอบครัวพี่ยะก็สบายแล้ว

ก็คุณอาทำสิ่งที่น่ารักไว้ตลอดเลย